นักลงทุนเนี่ยตกอกตกใจกันใหญ่เลยคุณผู้ชมเพราะว่ามีการแชร์ข่าวว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นจะดิ่งเหวเลยเพราะว่ากลต.อาจจะไปช่วยเหลือหุ้น ไอ ที วี
เรื่องนี้จะจริงหรือเปล่ามาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องการเดินทางก่อนคุณผู้ชมฮะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะเปิดเดินรถตลอดสายครบ ยี่สิบสาม สถานีตั้งแต่สถานีลาดพร้าวไปจนถึงสถานีสำโรงนะครับโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดเดินรถอย่างเป็นทางการตอน สิบโมงเช้าวันนี้
หลังจากนั้นจะเปิดให้บริการขบวนแรกออกจากสถานีลาดพร้าวตอนเวลาเที่ยงตรงให้ผู้คนได้ใช้กันฟรีๆเลยครับ
พลเอกประยุทธ์จะร่วมเดินทางไปจนถึงสถานีศรีเอี่ยมด้วยนะ
ใครอยากไปกระทบไหล่พลเอกประยุทธ์ก็ไปกันได้
หลังจากนั้นจะเปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามทุ่มทุกวันเลยครับ
เขาจะให้ขึ้นฟรีจนถึงวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมนี้
หลังจากนั้นจะเริ่มเก็บค่าโดยสารในเช้าวันจันทร์ที่สามกรกฎาคม
คาดว่าจะมีอัตราค่าโดยสาร สิบห้า บาทถึง สี่สิบห้า บาทครับ
เป็นอีกหนึ่งความสะดวกในการเดินทางของประชาชนนะครับ
และเรื่องนี้ต้องเตือนกันให้ระวังกันนะครับ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศวันนี้ครับว่า
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง
พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมที่เวียดนามตอนบน
ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าขนองบริเวณด้านรับมรสุม
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางภาคตะวันออก
และภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวม สี่สิบหก จังหวัด
ซึ่งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะได้รับผลกระทบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ดังนั้น
วันนี้ก่อนออกจากบ้านก็ติดร่มและเสื้อกันฝนไว้ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ครับต้องบอกเลยว่าอย่าเชื่ออย่าแชร์ครับ
จากกรณีที่มีการแชร์ในโซเชียลว่า
ไทยเตรียมเจอหุ้นร่วงลงเหวหลังพบว่ากลต.
ทำให้ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือหายวับ
เรื่องนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลตยืนยันว่า
ปมเหตุต้นต่อข่าวนี้มาจากเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบห้า มิถุนายน
ระบบค้นหาข้อมูลบริษัทจดทะเบียนล่มครับเพราะมีคนเข้าใช้งานจำนวนมาก
ซึ่งทางกรตเนี่ยก็เข้ามาแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ระบบกลับมาใช้ได้ตามปกติ
ซึ่งได้มีการปิดกั้นการให้บริการบางช่วงเพื่อไม่ให้กระทบส่วนงานอื่นๆครับ
และทางกรตแก้ไขแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่เผยแพร่แต่อย่างใด
ดังนั้นถ้าเจอข่าวแบบนี้อย่าเชื่ออย่าแชร์ครับ